ตามอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นพาดหัวตัวรองหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้นะคะ
เผยดรก่อนตายไปกับรถเก๋งขาวที่พูดถึงเรื่องนี้
กำลังพูดถึงเรื่องของอาจารย์อัดที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามที่จังหวัดพิษณุโลก
พบเป็นศพอยู่ในแม่น้ำน่านนะคะเมื่อช่วงสี่ทุ่มของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นการกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ว่าน้องสาวแล้วก็ญาติเนี่ยนะคะไม่ปักใจเชื่อ ครับ
เพราะว่าคิดว่าเป็นเหตุฆาตกรรมเนื่องจากทรัพย์สินของผู้ตายมีศูนย์หายไปด้วย
แล้วก็มีผู้ชายที่เป็นบุคคลต้องสงสัยเนี่ยมารับไปในวันที่ก่อนจะเกิดเหตุนั่นเองนะคะ
โดยเรื่องนี้พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนก็มีการประชุมคลี่คลายคดี
กรณีที่ไปพบศพผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัด อิงคณินันบัณฑิต
ประธานหลักสูตร สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ สาขาและสารสนเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
คือ ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำน่านที่จังหวัดพิษณุโลก
ตอนสักประมาณสี่ทุ่มวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้น้องสาวคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรัชพรบัณฑิตนาคสวัสดิ์
เชื่อว่าพี่ชายไม่ได้เสียชีวิตจากการที่กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แต่เป็นการเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมนั่นเอง
เพราะว่าน้องสาวบอกว่าทรัพย์สินของพี่ชายหายไป
แล้วมีผู้ชายต้องสงสัยมารับตัวไปก่อนที่จะกลายเป็นศพนะคะ
ทรัพย์สินศูนย์หายไปแล้วก็น้องสาวแจ้งความไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
คือก่อนตาย ผู้เสียชีวิตนะครับยังใส่เป็นสร้อยคอทองคำยังใส่แหวนอยู่เลย
แต่ปรากฏว่าภาพถ่ายของศพเนี่ยไม่มีทั้งแหวนส่วนสร้อยคอทองคำเนี่ย
กลับกลายเป็นแค่เชือกร่มแล้วก็แขวนพระเท่านั้นเองนะครับ
น้องสาวจึงสงสัยเอ๊ะทำไมทรัพย์สินหายไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมีการตรวจสอบมีการพิสูจน์ด้วยนะคะ
แต่ว่าทางด้านพลตำรวจตรีถาวรก็ระบุว่าเบื้องต้นผลการชนะสูตร
พบว่าเสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำแล้วก็ เหมือนกับว่ามันเป็นการแจ้ง
ยังไม่ได้แจ้งเป็นลายลักษณอักษรนะคะเรื่องผลการชนะสูตร
คือแจ้งด้วยวาจาว่าเสียชีวิตเนื่องจากสมองขาดอากาศ
เพราะว่าจมน้ำแล้วในปอดมีทั้งน้ำมีทั้งดินโครน
นี่ค่ะคือสิ่งที่ได้รับแจ้งมา
ดังนั้นการที่ปอดมีน้ำมีดินโครนจึงไม่น่าจะเสียชีวิตก่อนจมน้ำ
ส่วนประเด็นที่บอกว่ามีผู้ชายต้องสงสัยมารับไปด้วย

ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามสอบสวนให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็มีการสั่งการทางด้านชุดสืบสวนให้ไปดูเลย
กล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพราะว่าวันสุดท้ายที่พบผู้ตายคือสองตุลาคม

ตอนนั้นผู้ตายจะไปพบเจ้าอาวาส
แต่ตอนที่เดินทางไปหาที่วัดเนี่ยค่ะเจ้าอาวาสไม่อยู่
หลังจากนั้นไม่มีใครพบเห็นอีกเลย
มาเจออีกทีหนึ่งคือสี่ทุ่มของวันที่สามตุลาคม

จากการตรวจสอบก็ไปตรวจสอบรถยนต์ของผู้เสียชีวิตค่ะ
พบว่ารถจอดล็อกเอาไว้เรียบร้อย
เสื้อผ้าเอ่ยสูตรต่างยังอยู่ในรถปกติ
แล้วก็เชื่อว่าผู้ตายไม่ได้กลับมาที่รถ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเก็บรอยนิ้วมือ
แล้วก็หาหลักฐานภายในรถเพิ่มเติมไปประกอบสำนวนคดี
ก่อนที่จะไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ตายด้วยนะคะ
ประเด็นต่างๆที่ ทำให้อาจารย์อั๋นเนี่ยเสียชีวิตนี่มีประเด็น
บ้างนะครับตั้งแต่ การ กระทำตัวเองนะครับหรือฆ่าตัวตาย นะครับก็ดี

เพราะตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มี การรักษาตัว
ในเรื่อง จิตเวชอยู่นะครับมีประวัติการรักษาตัวอยู่
ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือประเด็นอื่น
การฆาตกรรมอื่นๆนะครับในเรื่องขัดแย้งทะเลาะ
ขัดแย้งกับเพื่อนชายด้วยกันหรือนะครับหรือ ฆาตกรรมในเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์
ถ้ามีถ้ามีหลักฐานเราก็จะต้องดูนะครับในในในทุกๆเรื่อง

ก็บอกว่าตอนเห็นสภาพศพของพี่ชาย

เพราะว่าหนึ่งเลยคือพี่ชายว่ายน้ำเป็น
และสองตอนที่พบศพเนี่ยไม่เจอทั้งแหวนไม่เจ
อทองคำของพี่ชาย กระเป๋าเงินแล้วก็เงินสดเนี่ยก็หายไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของสร้อยคอสายร่มสีดำ
ที่คล้องพระอยู่สามองค์ที่พบในคอของผู้ตาย
เบื้องต้นตอนแรกญาติบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ของผู้ตาย
เป็นภาพที่ผู้ตายสวมใส่ สร้อยคอสายร่มสีดำไว้จริง

ทีนี้มันก็มีความสงสัยค่ะว่าอาจจะถูกเพื่อนชายวัย สามสิบ กว่าปี
ที่เดินทางไปจากจังหวัดอุตรดิษฐ์ด้วยกัน
ทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วเขาก็หายตัวไปหรือเปล่า
ซึ่งมีข้อมูลมาบอกว่าเห็นผู้ตายขึ้นรถไปกับผู้ชาย
คนขับที่สวมใส่เสื้อแขนสั้นเป็นเสื้อคอโปโลสีขาว
แล้วด้านหลังมีตัวอักษรว่าโรงเรียนธีรธาดา
ทีนี้ก็ต้องมีการไปตามต่อนะคะ
แล้วก็ตามตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนที่อาจารย์อัดไปขึ้นรถคือวันที่หนึ่งตุลาคม
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรถของอาจารย์ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร

แล้วก็ผู้ตายก็ขึ้นรถไปกับผู้ชายคนขับที่สวมใส่เสื้อแขนสั้น
ลักษณะแบบที่คุณอริยาบอกที่ติดอักษรข้างหลังว่าโรงเรียนธีรธาดา

เพราะหลังจากเกิดเหตุหายไปเลย
แล้วก็ทางด้านของเพื่อนของผู้ตายคนหนึ่ง
เป็นคุณครูเป็นข้าราชการครูของโรงเรียนเทศบาลสองวัดครูหาสวรรค์
แล้วก็เป็นวัยยาวัชกรวัดครูหาสวรรค์
ก็เปิดเผยว่าในช่วงบ่ายสองเศษของวันที่สองตุลาคม

คืออาจารย์อัดเคยมาบวชที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ยังแวะเวียนมากราบท่านเจ้าอาวาสอยู่นะครับ
แล้วก็ตอนนั้นได้มีการพูดคุยกับอาจารย์อัดด้วย
อาจารย์อัดก็ยังมีท่าทางเป็นปกติอยู่เลย

ขนมมาหนึ่งถุงและถือกระเป๋าเล็กมาด้วยหนึ่งใบ

ไม่เชื่อว่าอาจารย์อัดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ
นี่เป็นคำให้การต่างตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อนะครับ
ส่วนบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมอาจารย์อัดคืนที่๒
ที่วัดครูหาสวรรค์จังหวัดพิศนุโลก

แน่นสาราท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศกเสียใจของญาติ
แล้วก็เพื่อนอาจารย์รวมทั้งนักศึกษาที่มาร่วมงานนะครับ
เพื่อนอาจารย์ที่เคยได้ร่วมงานกับผู้เสียชีวิต
แล้วก็คณะลูกศิษย์ยังติดใจสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ต่างไม่เชื่อว่าอาจารย์อาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เพราะว่านิสัยส่วนตัวของอาจารย์นั้นเป็นคนร่าเริงแจ่มใสจิตใจดี
ไม่น่าจะมีเรื่องเครียดคิดมากอะไรนะครับ
ขณะที่ทางญาติและครอบครัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำศพส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
คาดว่าจะสามารถนำศพกลับมาได้ทันกำหนดพิธีชาปนกิจศพ

ตามที่ทางญาติได้ร้องขอไว้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

เพราะว่ากระแสข่าวออกมาแล้วก็ทางตำรวจก็เปิดเผยมาส่วนหนึ่ง
ว่าจริงแล้วอาจารย์อัดเนี่ยก็มีคนที่คบหาดูใจอยู่แล้วด้วยนะครับ
กำลังจะเดินทางขึ้นมาพบอาจารย์อัดอยู่แล้วเชียว
แต่ว่าอาจารย์อัดกลับไปกับผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ